คุณผู้ชมคะจากเหตุการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ตอนนี้น้ำใจจากทุกภาคส่วนนะคะหลั่งไหลไปที่ไปที่อุบลนะคะ
เพื่อช่วยเหลือพี่น้องค่ะโดยเฉพาะนี่เลยศิลปินดารา
คุณหนุ่มกะลานะคะล่าสุดค่ะก็มีโอกาสได้ไปเล่นคอนเสิร์ตนะคะ
ที่จังหวัดอุบลราชธานีพอดีเลยถือโอกาสนี้ค่ะ
รวบรวมเงินบริจาคจากผู้ใจดีนะคะแล้วก็ยอดบริจาคส่วนหนึ่งค่ะ
จำนวนหนึ่งแสนบาทซื้อเครื่องอุปโภคบริโภค
ไปมอบให้กับพี่น้องชาวอำเภอวารินชำราบนะคะจำนวนเนี่ยสองร้อยห้าสิบครัวเรือนค่ะ
จากนั้นนะคะก็นั่งเรือไปมอบของให้กับชาวบ้านริมแม่น้ำมูล
ที่จังหวัดศรีสะเกษต่อในวันเดียวกันด้วยนะคะ
อันนี้ต้องขอขอบคุณเลยนะพี่หนุ่มกะลาค่ะไม่ทิ้งกัน
ด้านพี่บุ๋มปนัดดาบ้างค่ะก็ได้นำถุงยางชีพนะคะ
แล้วก็ยารักษาโรคน้ำกัดเท้าอันนี้สำคัญมากเลยนะช่วงนี้นะ
ไปมอบให้ท่านผู้ว่าค่ะที่สารากลาง
ก่อนเดินทางไปยังศูนย์พักพิงอีกหลายที่เลย
เพื่อมอบถุงยางชีพให้พี่น้องที่กำลังเดือดร้อนจากน้ำท่วมใหญ่
เจ้าตัวบอกแบบนี้ค่ะว่าตั้งใจมาเป็นอาสาสมัครเลยนะ
เพื่อลงพื้นที่อย่างจริงจังค่ะ
ตลอดระยะเวลา ยี่สิบ กว่าวันมานี้ค่ะ
ส่งทั้งเงินส่งทั้งทีมงานเข้ามาช่วยเหลือตั้งแต่แรกเลยนะ
จากการช่วยเหลือคนแล้วค่ะก็ยังมีการช่วยเหลือสัตว์ด้วย
และที่สำคัญค่ะยังตั้งใจมาส่งกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ทุกคนค่ะ
ที่เข้ามาช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยในครั้งนี้ด้วยค่ะ
อันนี้ก็เป็นกำลังใจให้พี่บุ๋มด้วยแล้วกันนะคะ
และนอกจากดารานักร้องในบ้านเราค่ะ
เมื่อวานนี้กลุ่มนักแสดงจากซีรีส์จีนสุดฮอตปรมาจารย์ลัทธิมารค่ะ
นำโดยเซี่ยวเจ้านะคะแล้วก็หวังอี้ป๋อค่ะ
สองนักแสดงนำที่แฟนคลับสาวไทยนะกรี๊ดสนั่นทั้งเมืองเลยค่ะ
เดินทางมาจัดงานแฟนมิตติ้งครั้งแรกในไทยนะคะ
ยังได้มอบเงินจำนวนหกแสนบาท
ช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วยค่ะ
โดยมอบให้กับโครงการร่วมใจพี่น้องไทยช่วยภัยน้ำท่วมนะคะ

แล้วก็มอบให้กับโรงพยาบาลวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี
เพื่อสมทบทุนในการรักษาพยาบาลผู้ประสบภัยอีก สามแสน บาทเช่นกันค่ะ

อันนี้เป็นภาพงานแฟนมิติ้งเขาเมื่อวานนะคะ
คุณเอ๋ยนะคะถล่มทลายมากเพราะว่าแฟนเข้าไปกรี๊ดมากเลยนะ
แต่ละคนหล่อใสหล่อสวยทั้งนั้นเลยนะคะ
จากหน้าตาดีแล้วจิตใจยังดีอีกด้วยนะคะ
ในทุกวิกฤตเนี่ยเรายังได้เห็นน้ำใจของคนในวงการบันเทิงทั้งไทยและต่างชาตินะคะ